หลังจากที่ได้มีการนำรายชื่อบุคคลที่สมควรจะนั่งตำแหน่งรัฐมนตรีขึ้นทูลเกล้านะครับ
ล่าสุดครับเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ประกาศ
พระบรมราชองค์การโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งคณะรัฐมนตรี
คอรมอเศรษฐาหนึ่งแล้วเรียบร้อยนะครับ
นี่คือประกาศล่าสุดที่เผยแพร่ในเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาครับคุณผู้ชม
โดยเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษานะครับเผยแพร่ประกาศแต่งตั้งคณะรัฐมนตรี
ซึ่งมีนายเศรษฐาทวีสินดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนะครับ
โดยรองนายกจำนวน หก คนประกอบไปด้วยนายภูมิธรรมเวชยชัย
รับผิดชอบในฐานะหัวหน้าทีมเศรษฐกิจ
ถัดมาครับคุณสมศักดิ์เทพสุทินอดีตรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมนะครับ

คุณอนุทินชาญวีรกูลนะครับอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ถัดมาครับตรงกลางด้านล่างพลตำรวจเอกพัชรวาทวงสุวรรณ
น้องชายของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับ จากโควต้าของพลังประชารัฐ
และรองนายกคนที่ หก ครับ คุณพีรพันธ์สารีรัฐวิภาค
หัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติรทสชนะครับนี่คือโฉมหน้าของรองนายก
ทั้งหมดหกคน ทีนี้ถ้าหากว่าไล่ดูทีละกระทรวงครับ
เริ่มจากกระทรวงการคลังครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
คือคุณเศรษฐาทวีสินนะครับนั่งตำแหน่งนายก
และควบรัฐมนตรีกระทรวงการคลัง ส่วนรัฐมนตรีช่วยครับ
ประกอบไปด้วยคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ จากทางเพื่อไทย
และอีกหนึ่งคนครับคุณกฤษดาจีนะวิจารณะอดีตปลัดกระทรวงการคลัง
ก็คือด้านขวาบนนะครับ เพิ่งจะโปรดเกล้าให้พ้นจากตำแหน่งปลัดกระทรวงการคลัง
เพื่อมารับตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีช่วยดูแลงานด้านการคลังนะครับ
ถัดไปครับ กระทรวงพาณิชย์สองท่านที่เห็นด้านล่างครับ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์คือคุณภูมิธรรมเวชยชัย

ส่วนอีกหนึ่งคนครับรัฐมนตรีช่วยกระทรวงพาณิชย์คุณนภินทรศรีสรรพาง
ขณะที่กระทรวงกลาโหมนั้นรัฐมนตรีเจ้ากระทรวงคือคุณสุทินคลังแสงครับ
สสบัญชีรายชื่อจากทางเพื่อไทย
ถือว่าเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมที่มาจากฝ่ายพลเรือนเป็นคนที่หกนะครับ
ต่อเนื่องมาจากหม่อมราชวงศ์เสนีปราโมทคุณชวนหลีกภัย คุณสมัครสุนทรเวช
คุณสมชายวงศ์สวัสดิ์คุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรแต่สำหรับคุณสุทินคลังแสงนั้น
เป็นพลเรือนคนแรกที่ไม่ได้นั่งตำแหน่งนายกและควบรัฐมนตรีกลาโหมนะครับ
คือมีเพียงแค่ตำแหน่งกลาโหมดูสนามชัยหนึ่งอย่างเดียวเลยครับ ค่ะ
มาคือกระทรวงคมนาคมครับคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
โดยมีรัฐมนตรีช่วยคือคุณสุรพงษ์ปิยโชติและคุณมณพรเจริญศรี
กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับ ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า

รัฐมนตรีช่วยประกอบด้วยคุณชัยยาพรหมมาและคุณอนุชานาคาสาย
ส่วนกระทรวงพลังงานนะครับซึ่งตอนนี้เป็นประเด็นที่สำคัญ
เรื่องของค่าพลังงานค่าไฟต่างๆค่าน้ำมัน
คุณพีรพันธ์สารีรัฐวิภาคเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานนะครับ
จากโคต้าของรวมไทยสร้างชาติ
ส่วนกระทรวงมหาดไทยครับ รองนายกคุณอนุทิน
มานั่งตำแหน่งมธหนึ่งด้วยนะครับ
จากภูมิใจไทยและมีรัฐมนตรีช่วย สาม คน
แบ่งมาจากสัดส่วนภูมิใจไทยสองคนคือคุณชาดาไทเศษ
และคุณทรงศักดิ์ทองศรีส่วนอีกหนึ่งคนมาจากโคต้าของเพื่อไทย

กระทรวงศึกษาธิการครับพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ

โดยมีรัฐมนตรีช่วยคือคุณสุรศักดิ์พันธ์เจริญวรกุล
กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับ
พลตำรวจเอกพัชรวาทวงสุวรรณน้องชายของบิ๊กป้อม
นอกจากจะเป็นรองนายกแล้วก็นั่งตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีกระทรวงทรัพย์ด้วย
กระทรวงการต่างประเทศครับรองนายกปานปรี
เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศอีกตำแหน่ง
และมีรัฐมนตรีช่วยคือคุณจักรพงษ์แสงมณี กระทรวงสาธารณสุขครับ
คุณหมอชนน่านศรีแก้ว อดีตหัวหน้าพรรคเพื่อไทย

หลังจากนี้ก็จะเข้าสู่ขั้นตอนการเลือกกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่
มีรัฐมนตรีช่วยกระทรวงสาธารณสุขนั้นก็คือคุณสันติพร้อมพัฒน์ครับ
ส่วนกระทรวงแรงงานคุณพิพัฒน์รัชกิจประการครับ
เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานจากทางโควต้าของภูมิใจไทยนะครับ
คุณประเสริฐจันทรรวงทองครับเลขาธิการพรรคเพื่อไทย
หญิงหนึ่งเดียวในหน้าจอด้านขวาล่างครับ คุณสุดาวันหวังสุภกิจโกศล
เป็นรัฐมนตรีมือใหม่ป้ายแดงนั่งเก้าอี้กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
และก่อนหน้านี้ก็ลงพื้นที่ภาคใต้กับคุณเศรษฐาพร้อมกับทีมงานด้วยนะครับ
ถัดไปครับคุณพิมพัทราวิชัยกุลเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม
และนี่ก็สร้างประวัติศาสตร์เช่นเดียวกันครับเป็นรัฐมนตรีกระทรวงอุตสาหกรรม
ผู้หญิงคนแรกในประวัติศาสตร์ของกระทรวงอุตสาหกรรม
ที่เป็นรัฐมนตรีเจ้ากระทรวง รัฐมนตรีกระทรวงถัด
คือกระทรวงวัฒนธรรมครับคุณเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์ ตามมาด้วยกระทรวงอุดมศึกษาครับ
หรือว่าอว อุดมศึกษาวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม คุณสุภมาศอิสระภักดีเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงนี้จากภูมิใจไทยนะครับ
ส่วนกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ หรือว่าพมคุณวราวุฒิศิลปะอาชา หัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนา เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงนี้
และอีกหนึ่งคนที่ชื่อนอนมาทุกโผเลยครับพันตำรวจเอกทวีสอดส่องจากประชาชาติเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
ส่วนรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนั้น สุดท้ายแล้วปรากฏชื่อเพียงท่านเดียวนะครับ ผู้หญิงคนนี้ครับ คุณพวงเพชรชุนละเอียด
เก้าอี้รัฐมนตรีมีทั้งหมด สามสิบสาม ตำแหน่งจาก สามสิบห้า ตำแหน่งนะครับ สัดส่วนของเพื่อไทยและพลังประชารัฐนั้นหายไปพรรคละ หนึ่ง คนครับ
เพื่อไทยเนี่ยไม่ปรากฏชื่อของนายพิชิตชื่นบานที่ปรึกษาพรรคเพื่อไทย หลังจากที่เจ้าตัวนั้นประกาศถอนตัว
ก่อนหน้านี้มีชื่อติดโผนะครับว่าจะมานั่งเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ก่อนที่ช่วงค่ำเมื่อวานนี้ ประกาศถอนตัวและยืนยันว่าไม่ใช่ว่าคุณสมบัติไม่ครบถ้วน หรือขาดคุณสมบัติ หรือมีลักษณะต้องห้าม
แต่เหตุผลก็คือเพื่อให้ประเทศชาติและก็รัฐบาลเดินหน้าต่อไปได้ ให้แก้ปัญหาให้ประชาชนได้โดยเร็ว มีอีกหลายเรื่องที่เป็นเรื่องเร่งด่วน
อีกหนึ่งคนที่ไม่ปรากฏในการประกาศของราชกิจจานุเบกษา ก็คือสสไผ่ลิกจากพลังประชารัฐนะครับ
ชื่อตามโผก่อนหน้านี้เป็นรัฐมนตรีช่วยกระทรวงพาณิชย์ครับ
เมื่อวานนี้ก็เพิ่งจะลงพื้นที่จำได้ใช่ไหมครับ
ไปที่แม่กลองไปกับคุณเศรษฐาไปกับผู้กองธรรมนัฐและก็ทีมงานไปคุยกับภาคประมง
ล่าสุดว่าเห็นมีรายงานบอกว่าขอถอนตัวเช่นเดียวกัน
มีรายงานเพิ่มเติมว่าทั้งสองคนก็คือทั้งคุณพิชิตชื่นบานและคุณไผ่ลิกนั้น
การตรวจสอบคุณสมบัติแต่ขอถอนตัวเองนะฮะ
เพื่อให้การตั้งรัฐบาลเดินหน้าต่อไปได้โดยเร็ว
หลังจากมีการร้องให้ตรวจสอบคดีความในอดีตครับ